จะปล่อยบ้านตัวเองให้คนมาเช่าตรวจสอบประวัติคนเช่าให้ดี
อยู่กี่คนจะทำอะไรนะฮะเพราะอาจจะเจอเหมือนคุณ
ที่เคยอยู่เนี่ยปล่อยเช่าเดือนละแปดหมื่นบาท
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรครับสุดท้ายก็ปล่อยเช่าไป
แรกก็จ่ายดีฮะหลังเริ่มไม่จ่ายแล้ว
สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาเช่ากลายบ้านเขาเป็นโรงงานเถื่อนผลิตถุงมือยาง
แล้วก็เป็นแก๊งมั่วสุมยาเสพติดเขาบอกว่าพอไปเห็นบ้านน้ำตาร่วงเลยฮะ
คุณนุ๊กเขาไลฟ์เข้ามาในบ้านเอาไปชมภาพเลยครับ
ตำรวจเนี่ยลองสืบของสนวังทองหลังเนี่ยเขามาจับคนเสพยาในบ้าน
รวบตึงไปได้เสร็จเขาก็ไปสอบปากคำ
แล้วเขาก็พบสิ่งผิดกฎหมายในบ้าน

เป็นการกระทำผิดกฎหมายซึ่งพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ
เราก็เลยเข้าแจ้งความทันทีขอ ยกเลิกสัญญาเช่าทั้งหมดนะ เออโอ้

เราก็รีบเข้ามาดูที่บ้านเรา และสิ่งที่เห็นก็คือ เออ

มันเป็นโรงรถซึ่งตอนเนี้ย
เขาก่อสร้างเป็นแบบเป็นเหมือนแบบหลังคาแล้วเป็นโกดัง

และเธอดูกล่องพวกนี้มันคือโกดังอะไร
กล่องพวกนี้มันคือโกดังอะไร เป็นโกดังถุงมือค่ะ

ถุงมือเต็มเลยอะ อ๋อเขาเป็นโรงงานทำผลิตถุงมือเหรอ
เธออย่าเข้าไปเลยมันสกปรกอะฉันว่ามัน

แล้วหน้าต่างเขามีสตูไลฟ์ด้วยนะ

ถ้าเขาไม่ได้ใช้ฉันขอนะ

อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขาขออายัดแล้วฝากฉันไว้ก่อน

มันเคยถูบ้านหรือเปล่าดีกว่าครับพี่นุ๊กพี่นุ๊กดูพื้นสิคะ
คือถอดถ้าถอดรองเท้าเดินนี่คือบัตรทยักแดกนะคะ
มึงกูจะสังเกตนะมีแก้วน้ำทุก จุด มีแ ก้วน้ำทุกจุดมีขวดน้ำ ทุกจุด น่าจะ เป็นแบบเสพยา เพราะว่าเขาจับคนเสพยาไปได้
อ๋อจับคนเสพยา ด้วยนี่อืม มีความรู้สึกแค่อยากเป็นลม อะไรก็ไม่รู้ คืออยากเป็นลมมากกว่า เธอดูสาร สี ฟ้าสิอืม นี่คือสภาพเจ้าของบ้านนะคะ ที่มา เจอบ้าน ตัวเอง คนเช่าบ้านแค่สองถึงสามเดือนเท่านั้น
ฉันอยากจะถามว่า คุณแม่ที่คุณแม่ของคนที่มาเช่า เพราะจริง ๆ แล้วคนเช่าไม่ได้อยู่นะ

ก็ถึงบอกว่าคุณแม่เขาจะมารับผิดชอบให้ฉันยังไงคะเนี่ย
เห็นแล้วช้ำใจแทนครับนะฮะคือเท้าความนิดเดียวตำรวจเขาไปจับขบวนการที่เสพยา
แล้วก็สืบไปสืบมาปรากฏว่าไอ้คนเสพยาอยู่บ้านนี้แล้วไปเจอสิ่งของผิดกฎหมายที่บ้านนี้แล้วเป็นบ้านของคุณนุ๊ก
คุณนุ๊กรู้ข่าวก็เลยมายกเลิกสัญญาแล้วปรากฏว่าก็มาเห็นสภาพบ้านถูกดัดแปลงโรงรถกลายเป็นอะไร
โรงงานผลิตถุงมือมีสตูดิโอถ่ายภาพต่างๆนานานะฮะมีเครื่องซักผ้าบนห้องนอนที่เคยนอนอยู่ก็กลายเป็นเหมือนห้องปาร์ตี้ยาเสพติดอะเนี่ย
เห็นแล้วบอกจะเป็นลมคุณนุกเข้าไปกับคุณโก้นะเพื่อนเขาคุณโก้ธีรศักดิ์ที่เดินไลฟ์ด้วยกันอันนี้บ้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกเคยให้เช่าทำสัญญาคือคุณแม่ของคนที่อยู่เนี่ยมาทำสัญญาเดือนกันยายนปีที่แล้ว
ราคาเดือนละ แปดหมื่น ตอนแรกก็จ่ายดีหลังๆเอ๊ะเริ่มจ่ายไม่ตรงแฮะนะแต่พอไปดูจะดูบ้านเขาสิไม่เหลืออะไรเลยคุณผู้ชมนะถูกเปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นโรงงานเถื่อนผลิตถุงมือยางที่ใช้ทางการแพทย์ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเลอะเทอะเปื้อเปื้อนแล้วก็ไม่เคยทำความสะอาดเลยแม้กระทั่งห้องนอนก็กลายเป็นห้องปาร์ตี้ไปแล้วนะตอนท้าย
อย่างที่บอกไปว่าคนเช่าคือผู้หญิง นะเป็นแม่นะแล้วคนอยู่เนี่ยผู้ชาย
ชื่อว่านายอาทิตย์ชุมพลอายุยี่สิบห้าปีตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ
เพราะว่าไปผลิตถุงมือยางปลอมกลายเป็นโรงงานเถื่อน
ตอนนี้มาคิดดูค่าซ่อมต่างเนี่ยเป็นแสนนะครับ
ตอนนี้จะดำเนินการฟ้องร้องค่าเสียหายต่อไปแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า

ค่ะแล้วเงินที่ให้เช่าไปแล้วเนี่ยคุ้มไหมกับค่าที่ต้องมา

บ้านใหญ่เขาเช่าแพงไปดูหน่อยก็แล้วกัน